ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เราตามความคืบหน้าให้ต่อนะครับ
คดีที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่งเธออายุสี่สิบปีเป็นสาวโรงงาน นะฮะ ค่ะ
ถูกพบเป็นศพอยู่ในคลองนะครับแถวแถวพระนครศรีอยุธยาเมื่อคืนวันก่อน
ตอนที่ขี่จักรยานยนต์เนี่ยเลิกงานตอนสองทุ่มกำลังจะกลับบ้าน
แล้วก็ขาดการติดต่อไปเลยนะฮะมาเจอศพเช้าเมื่อวานนี้
นี่คือหญิงสาวคนนั้นครับอายุสี่สิบปีเธอเป็นเป็นสาวหน้าตาดีเลยล่ะ

นะฮะชื่อเล่นชื่อพรนะครับชื่อจริงคือนางสาวราพรอิ่มอาหาร
สามีบอกว่าปกติเนี่ยขับรถไปทำงาน
ช่วงนี้รถเสียต้องเข้าอู่ก็เลยต้องขี่จักรยานยนต์ไปแทน
เมื่อสองวันก่อนเนี่ยเลิกงานสองทุ่มปกติสองทุ่มสี่สิบต้องถึงบ้าน
ทีนี้ติดต่อไม่ได้เลยสามทุ่มยังไม่ถึงบ้านนะฮะไล่ตามหากันยันเช้า
หกโมงเช้าเนี่ยถึงไปเจอศพในสภาพเปลือยกายนะครับ
ถูกทิ้งในคลองบางพระครูในพื้นที่หมู่สามตะบนตานเอน
อำเภอบังปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เจอศพเช้าเมื่อวานนี้นะครับ
แต่ว่าที่ไปทำงานแล้วหายไปเลยเนี่ยคือตั้งแต่เมื่อคืนวันก่อน
เหตุการณ์เนี่ย ถ้าไล่เลียงตามเวลาก็คือคืนวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมครับ
นี่คือศพของเธอนะฮะ ที่ลอยอยู่ในคลองนะครับในสภาพเปลือยกายด้วยนะครับ
นางสาวราพรเนี่ยทำงานที่นิคมอุตสาหกรรมสหรัฐนครนะครับ
ปกติเลิกงานสองทุ่มสามีบอกว่าต้องถึงบ้านไม่เกินสองทุ่มสี่สิบ
คืนวันนั้นยี่สิบหกกรกฎาคม หายไปเลยสองทุ่มก็แล้วสองทุ่มสี่สิบสามทุ่มก็แล้ว
ยังไม่ถึงบ้านและติดต่อไม่ได้ จนต้องออกตามหากันนะครับ
ญาติญาตินะไปแจ้งกู้ภัยด้วยไปแจ้งความด้วย ห้าทุ่มของคืนวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคม
ที่เธอหายไปเนี่ยติดต่อไม่ได้เนี่ยแล้วหาไม่เจอเนี่ยไปเจอจักรยานยนต์ก่อนนะครับ
ไปล้มคว่ำอยู่ที่ปากทางเข้าถนนวัดตานเอน คันนี้ครับ
ซึ่งห่างจากจุดเจอศพประมาณหนึ่งกิโลเมตร แล้วมีร่องรอยครูดไปบนถนน
ลักษณะคล้ายกับถูกเฉียวชน แล้วก็มาล้มคว่ำอยู่ตรงนี้
แต่ตัวเธอหายไปไหนหาไม่เจอนะฮะนี่คือห้าทุ่มนะครับ
คืนยี่สิบหกกรกฎาคมที่เจอรถจักรยานยนต์ ก็หากันต่อ
จนกระทั่งรุ่งเช้าวันต่อมาคือยี่สิบเจ็ดกรกฎาคม
เมื่อวานนี้นะครับทุกผู้ชมครับ มีญาติคนหนึ่งที่เขามาช่วยตามหาเนี่ย
เขาเดินมาถึงแถวนี้ เขาบอกแม่ดูแล้วมันดูผิดปกติ
มีอะไรเผาเผาไม่ไหม้อยู่บนริมคลองด้วย มองลงไปในคลองเนี่ย
เห็นลักษณะเป็นหญิงสาวนอนคว่ำหน้าอยู่ในคลอง
ในสภาพเปลือยกายเห็นว่าตัวขาว รู้สึกเลยว่าตอนนั้นเนี่ย
ต้องคือพรแน่ก็คือนางสาววราพรอิ่มอาหารวัยสี่สิบปีที่หายไปเนี่ยนะครับ
ก็ไปตามเจ้าหน้าที่มาดูกันพอนำศพขึ้นมา
ใช่จริงจริงนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนที่อยู่ในคลองเนี่ยสภาพคว่ำหน้า ค่ะ
พอนำศพขึ้นมาข้างบนเนี่ยใช่จริงๆนะฮะ ที่มันมีพิรุธแล้วก็น่าแปลกใจก็คือ
ทำไมสภาพศพถึงเปลือยกายนะฮะ แล้วที่คอของเธอเนี่ย
มีกางเกงพนักงานโรงงานซึ่งเป็นกางเกงของเธอนั่นแหละ
มามัดพันเอาไว้ มีแผลถลอกมีรอยฟกช้ำตามร่างกายนะฮะ
โดยเฉพาะแถวเหนือตาด้านขวาเนี่ยมีร่องรอยลักษณะถูกทุบด้วยของแข็ง
เจ้าหน้าที่บอกว่าชนะสูตรเบื้องต้นเนี่ยการทุบเนี่ย
มันทำให้กระโหลกศีรษะในร้าวเลยนะครับ สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเหตุชิงทรัพย์หรือเปล่า
เพราะโทรศัพท์มือถือของเธอเนี่ยเป็นโทรศัพท์มือถือไอโฟนกับสร้อยคอทองคำเนี่ย
ไม่อยู่หายไปเหลือแต่จี้ทองรูปหัวใจที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่ก็เลยตั้งปมเหตุว่าน่าจะเป็นการฆ่าชิงทรัพย์นะฮะ
อาจจะขับรถชนแล้วก็ทำตัวเธอมาตรงนี้แล้วมาชิงทรัพย์เนี่ยครับ
มีการเผาทรัพย์สินตรงพื้นที่ด้วยนะครับร่องรอยการเผาแถวนั้น
เครื่องสูบน้ำก็มีรอยถูกเผาด้วยคาดว่าคนร้ายอาจจะเปิดเอาน้ำมันจากเครื่องสูบน้ำ
แล้วก็เผา หรือไม่ก็ต้องอาจจะเป็นเหตุขัดแย้งส่วนตัวหรือเปล่า
แล้วมีการพยายามอำพลางคดี นี่เหตุการณ์ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
ตำรวจก็พยายามไล่แกะรอยอยู่นี่ฮะร่องรอยที่ถูกเผาในพื้นที่เนี่ยฮะ นี่ครับนี่เครื่องสูบน้ำ นี่เป็นข้าวของเครื่องใช้ต่างๆซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวอย่างไรนะฮะ วันนี้คุณครินทร์ กมุตโยธินผู้สื่อข่าวของเราลง
พื้นที่ไปตามความคืบหน้าคดีนี้นะครับ เพราะวันนี้ได้ข่าวว่าตำรวจก็เรียกพยานมาสอบปากคำอยู่หลายคน
คุณครินไปดูในพื้นที่แถวจุดที่เจอศพ
แล้วก็เจอจักรยานยนต์ของผู้ตายที่ล้มคว่ำอยู่เนี่ย
ไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาหลายจุดด้วยนะฮะ
รวมทั้งนี่ฮะภาพวงจรปิดตรงนี้ที่หน้าโรงงานนะฮะ
จะเห็นว่า ยี่สิบหก กรกฎาคมเมื่อสองวันก่อนเนี่ยสองทุ่ม
ทุ่มหน่อยหน่อยนางสาวราพรขี่จักรยานยนต์
ป้อมยามนะผ่านการตรวจตามปกติ
ก็ขี่ออกจากโรงงานไปยี่สิบนาฬิกาสิบแปดนาที
ตามที่สามีบอกปกติเลิกงานสองทุ่มก็ขับรถกลับบ้าน
แต่ว่าช่วงนี้รถเสียเข้าอู่เลยต้องขี่จักรยานยนต์แทน
สามีบอกโอ้โหถ้าผมขี่ไปรับไปส่งเนี่ยคงไม่เกิดเรื่องขึ้น ใช่
แต่ก็ไม่มีใครคิดว่ามันจะเกิดเรื่อง
นางสาวราพรเนี่ยขี่รถไปตามทางหลวงชนบท
เป็นเส้นทางที่จะมุ่งหน้ากลับไปบ้าน
ซึ่งถนนเส้นทางนี้เนี่ยมันเปลี่ยวแล้วก็มืดมาก
ชาวบ้านบอกกับเราแบบนี้นะครับ
คาดว่าพอมาถึงจุดใกล้ถึงปากทางเข้าวัดตานเอน

น่าจะมีคนร้ายซึ่งยังไม่ทราบจำนวนนะครับ
คงจะขับรถปาดหน้า จนจักรยานยนต์ของนางสาววราพรเนี่ย

ไม่แน่ใจว่าจะเป็นรถยนต์หรือว่ารถกระบะหรือ ว่าจะเป็นรถอะไร ค่ะ
แต่มันมีรอยครูดไปเลยนะฮะสำหรับตรงจุดที่มีจักรยานยนต์ล้มคว่ำอยู่
ตรงจุดนี้เนี่ยจะมีกล้องวงจรปิดหน้าร้านคาแคร์ที่อยู่ใกล้กับสามแยก ของปากทางเข้าวัดตานเอน
นี่ครับทุกผู้ชมครับ ยี่สิบนาฬิกายี่สิบสามนาที
เธอออกจากโรงงาน ยี่สิบนาฬิกาสิบแปดนาทีนะฮะ ตอนนี้คือ ยี่สิบนาฬิกายี่สิบสามนาทีจะเห็นแสงไฟรถต้องสงสัย
เหมือนกับเลี้ยวกลับรถตรงจุดที่เจอจักรยานยนต์เนี่ยล้มอยู่
ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เราทำลูกศรไว้ให้แล้วนะฮะมันจะเห็นแต่แสงไฟ
เพราะกล้องวงจรปิดเนี่ยมันจะอยู่ด้านในเข้ามานะฮะแต่จักรยานยนต์ของคุณวราพรเนี่ยเขาล้มลงอยู่แถวนี้
มันมีรถคันหนึ่งเป็นเหมือนแสงไฟมันเลี้ยวกลับรถอะนะฮะ มีอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปเปรียบเทียบช่วงเวลากลางวันนะครับ
ว่ากล้องวงจรปิดเนี่ย คือมัน แม่มุมมันไปไม่ถึง นะไม่ถึงจุดที่จักรยานยนต์ล้มอยู่
แต่หากเปรียบเทียบกับช่วงกลางคืนในเวลาเนี่ยนะฮะที่อยู่ในภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ย จะเห็นชัดเจนว่า รถของคุณวราพรเนี่ยยังมาไม่ถึงสามแยกที่เป็นถนนใหญ่ที่จะกลับบ้าน
มาล้มคว่ำอยู่แถวนี้นะครับแต่อีกคันหนึ่งที่เห็นแสงไฟเนี่ยลักษณะเหมือนเลี้ยวกลับรถเนี่ยคือคันไหนแบบไหนอะไรยังไง
เราได้คุยกับเพื่อนร่วมงานของนางสาววราพรนะครับ ชื่อคุณตั้ม
คุณตั้มชื่อจริงชื่อนายเสถียรสินทุอายุสี่สิบสี่ปี เป็นเพื่อนร่วมงานกันนะฮะคุณวราพรเนี่ยเขาอายุสี่สิบผู้ตาย
คุณตั้มเนี่ยบอกกับเรานะครับบอกว่าผมเนี่ยได้คุยกับ พรเนี่ย ก่อนที่จะเกิดเหตุที่ว่าขี่จักรยานยนต์กลับบ้านแล้วก็ไปเจอเป็นศพเนี่ย
เพราะหลังเลิกงานเนี่ยได้เจอกันระหว่างที่จะเดินไปเอารถจักรยานยนต์เพื่อกลับบ้าน
คุณตั้มบอกว่าวันนั้นเนี่ยพรยังบอกกับผมอยู่เลยบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้คงไม่มาทำงานนะเพราะจะไปฉีดวัคซีนแล้วก็เดินกันไปเรื่อย
จนไปถึงที่จอดรถ ตอนนั้นเนี่ยคุณตั้มบอกผมก็ยังรู้สึกแปลกๆนะคือเหมือนกับว่าความจริงก็เหมือนคุยทักทายปกติเรื่องว่าพรุ่งนี้จะไปฉีดวัคซงวัคซีน
แต่มันเอะใจยังไงไม่รู้ว่าเธอบอกว่า พรุ่งนี้จะไปฉีดวัคซีนนะแล้วเดี๋ยวคงจะไม่มาอีกแล้วจะไม่มาทำงานแล้วอะไรประมาณอย่างเงี้ยมันเอะใจขึ้นนะก็เลยหันไปเพื่อเพื่อจะบอก
จะทักว่าขี่จักรยานยนต์กลับบ้านเนี่ยระวังหน่อยนะเส้นนี้เนี่ยมันเปลี่ยว แต่ไม่ทันนะฮะคุณตั้มบอกพอหันขึ้นไปดูเนี่ยจะหันไปทักอีกทีนึง
อ้าวขี่รถออกไปแล้ว ไม่ทันทัก ส่วนตัวเนี่ยยังคิดอยู่เลยว่าโอ้โหไม่คิดว่าคำพูดคำนั้นจะเป็นคำพูดสุดท้ายที่ได้คุยกับพรนะ แล้วเหมือนมันลางบอกเหตุอะไรบางอย่างหรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเพราะเธอพูดเหมือนกับสั่งเสียเลยว่าจะไม่มาอีกแล้วไม่เจอกันอีกแล้ว
ทักอะพูดง่ายเป็นห่วงน้องเขาบอกว่าคิดในใจนะ
เหมือนกัน แต่อยู่ดีๆอยากจะเตือนพี่พรเขาอย่างนี้ แต่ก็แต่ก็ไม่ได้มี ใช่
ได้ได้พูดออกไปใช่อืมเขามีทะเลาะเบาะแว้งกับสามีไหมครับ?
ไม่มี อันนี้เรายืนยันในเพื่อนร่วมงานเลย ใช่ อืม เท่าที่รู้มานะ
ไม่มี รักกันดีมากคู่นี้ คิดอย่างเดียวคือ ถีบรถชิงทรัพย์
เหยื่อหน้าตาดีก็ลากไปข่มขืนแต่มันข่มขืนตรงนั้นไม่ได้ถูกป่ะ
ครับ เอ่อมันก็ต้องเอาไปที่รับประมาณเนี้ย คือถ้ามันจะมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่อง
ความขัดแย้งอะไรกับสามีหรือเปล่า นี่นะฮะ มันสืบเนื่องอย่างนี้ครับ ค่ะ
ผู้ชมครับเมื่อวานนี้เนี่ย มีคนที่เขาไปดูที่เกิดเหตุ
หรือว่าเห็นข่าวเนี่ยเขาบอกเอ๊ะทำไมสามีของผู้ตายดูไม่ร้องไห้เลย
นะฮะ เดี๋ยวถ้ามีภาพเมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะช่วงที่ ไปเจอศพ
ไปจุดทูปบอกศพเนี่ยบางคนไปตั้งข้อสังเกตบอกดูไม่ร้องไห้เลย
ค่ะ แต่สามีเขาบอกผมหาตั้งแต่สามทุ่มนะ สามทุ่มเนี่ยโทรศัพท์ติดต่อภรรยาไม่ได้เนี่ย
ผมหาตลอดหาทั้งคืนยันเช้าถึงมาเจอศพ แล้วพี่สาวผมเมื่อสองปีก่อน
ก็เคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เลยพี่ก็ถูกทำร้ายถูกข่มขืนจนเสียชีวิตแบบนี้เลย
แต่บางคนไปบอกว่าเอ๊ะเขาไม่ร้องไห้เลย เป็นเป็นเรื่องของสามีกับภรรยาทำร้ายอะไรกันเองหรือเปล่า
เรื่องนี้นะครับคุณควินก็ถามเพื่อนร่วมงานนะฮะ
อย่างคุณตั้มก็ยืนยันว่าไม่มี สามีภรรยาคู่นี้เขารักกันมาก
เดี๋ยววันนี้เราก็คุยกับสามีเขานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอฟังนะครับ
เพราะฉะนั้นทางเพื่อนร่วมงานบอกว่าไม่มีทางเป็นไปไม่ได้
ที่สามีจะมาทำร้ายภรรยาจะทะเลาะอะไรกันถึงขั้นนั้นไม่มีทาง
เพื่อนร่วมงานอีกคนนึงชื่อนางสาวอรสานะครับก็ยืนยันกับเรานะครับ
บอกว่าผู้ตายกับสามีเนี่ยเขารักกันมาก ที่มีคนตั้งข้อสังเกตว่าทำไมสามีของนางสาววราพรเขาไม่ร้องไห้เลย
ตอนที่ไปเจอศพในที่เกิดเหตุเนี่ย เธอบอกมันไม่เกี่ยวนะ ร้องไห้ไม่ร้องไห้
มันไม่ได้บ่งบอกว่าเขาเสียใจหรือไม่เสียใจเขาอาจจะช็อกอยู่ก็ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ใครที่จะมองอย่างนั้นหรือว่าจะพูดอย่างนี้ขอให้นึกถึงคนข้างหลังด้วย
เพราะเขาก็ยังมีลูกอีกมีพ่อมีแม่มีครอบครัวอีกที่ต้องติดตามข่าวสารที่ต้องฟังเรื่องนี้
มันก็เสียใจก็จริงแต่มันไม่ได้อยากให้คนอื่นเห็น ว่าเราไม่ได้เข้มแข็งอะไรอย่างนี้
เพราะว่ามันยังมีคนข้างหลังอีกพ่อแม่ก็แก่ไหนจะลูกอีก

ก็มาเมื่อก่อนมีรถใหญ่เขาก็มาทำงานด้วยกันทุกวันแต่ตอนนี้เขาเอารถไปเข้าศูนย์เขาถึงแยกกันมามอไซค์กันมา
หนูเห็นแต่หนูก็รู้สึกหดหูอะมันเป็นการตายที่แบบว่ามันผิดธรรมชาติอะ
แค่ที่อยากจะป้นจริงก็คือเอาแค่ทรัพย์สินไปก็พอแบบไม่น่าไปแบบฆ่าคนถึงตายทำเขาอย่างเงี้ย
วันนี้คุณครินผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปจุดที่เจอจักรยานยนต์นะครับท่านผู้ชมครับ
ยังมีร่องรอยรถล้มใส่ต้นกระถิ่นอยู่ฮะ จังหวะนี้นะครับ
ตรงแถวนี้คาดว่าจะถูกไล่เบียดหรือว่าอะไรยังไงนะครับจนรถเนี่ยครูดเป็นทางยาว
แล้วมีรอยน้ำมันเครื่องหยดบนพื้นถนนด้วยแล้วก็ไปชนกับต้นกระถิ่น นะฮะ ค่ะ
คุณควินคุยกับชาวบ้านในพื้นที่นะครับชาวบ้านบอกว่าถนนเส้นนี้
กลางคืนนี่คนละเรื่องเลยนะครับ มืดปุ๊บเลยนะ
ไม่มีไฟส่องสว่างเพียงพอด้วย แล้วเป็นเส้นที่มีคนเนี่ยต้องเดินทางกลับบ้านเป็นจำนวนมาก
คนที่เลิกงานพนักงานโรงงานต้องขับรถหรือว่าขี่รถผ่านเส้นทางนี้
ก็เลยอยากฝากทีมข่าวของเราไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยากให้ช่วยดูแลหน่อย นะฮะ ค่ะ
ยังมี มีคุณพี่ท่านหนึ่งนะฮะ บอกกับคุณคลินบอกอยู่ที่นี่มาสามสิบกว่าปีนะ
ไม่เคยเจอเหตุสะเทือนขวัญอย่างนี้แต่ถ้าถามว่าเส้นทางตรงนี้เปลี่ยวไหม

พื้นที่ตรงนี้ผมมาอยู่ได้ประมาณสามสิบปี ไม่มีคดีอาชญากรรมใหญ่เลย
ยกเว้นเรื่องอุบัติเหตุเพราะว่าเนื่องจากตรงเนี้ยเมื่อก่อน
นิคมอุตสาหกรรมสหรัฐนครเขามาเปิดเนี่ย มันมีโรงงานเยอะ
ตรงนี้มันจะมีการสัญจรเยอะ รถจะหยุดก็ประมาณเที่ยงคืนไปแล้ว
ก็อยากจะให้ตรงเนี้ย เพราะมันเกิดอุบัติเหตุบ่อยตรงเนี้ย
เมื่อก่อนเนี่ยเดือนหนึ่งประมาณสองครั้งสามครั้งรถจะชนกันตรงนี้เป็นประจำ
ซึ่งซึ่งช่วงตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นเนี่ย
เนื่องจากเลิกงาน และตอนเช้าเนี่ยเด็กนักเรียนเมื่อก่อนเด็กนักเรียนก็จะเอารถมาจอดที่นี่เยอะมาก
แล้วก็มันจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยเพราะว่า ช่วงมาจากทางมหาราชเนี่ยมันเป็นทางโค้ง
รถส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ค่อยเบา ชาวบ้านอีกคนหนึ่งที่อยู่แถวนี้บอกว่า
ตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยกล้องวงจรปิดที่บ้านเนี่ยมีนะแต่มันส่องไปไม่ถึงนะครับ
คือไปดูเนี่ยมันจะเห็นแต่แสงไฟอะ
ซึ่งปกติแถวนี้ช่วงสักหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปมันจะเปลี่ยวแล้วมันจะมืดแล้วนะครับ
ก็จะมีรถของพวกบรรดาพนักงานโรงงานต่าง
ที่จะขี่รถกลับบ้านขับรถกลับบ้านกัน
อยากให้มันมีแสงสว่างมากกว่านี้
เพราะอย่างนี้มันอันตรายนะพี่มันมืดตื้อเลยกลางคืนอะ

ในฐานะที่อยู่แถวนี้รู้สึกยังไงบ้าง
มีการหวาดกลัวเหมือนกันนะครับทุกคนก็หวาดกลัวทั้งเด็กทั้งผู้หญิงว่า
เพราะว่าคนทำงานโรงงานเขาก็เข้าออกเส้นทางนี้ก็เป็นประจำอยู่แล้ว
บางคนแบบว่าเลิกใช่เลิกงานดึกใช่
ผู้หญิงเลิกงานดึกมีประจำนะครับ
ทีนี้ค่ะก็ต้องให้เป็นหน้าที่ของตำรวจนะคะ
ว่าจริงแล้วลักษณะการเกิดเหตุมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
แม่บ้านที่ทำงานที่โรงงานเดียวกันกับผู้เสียชีวิต
แล้วก็เจอกันครั้งสุดท้ายในคืนเกิดเหตุ

มีพนักงานที่ทำงานที่เดียวกันกับผู้เสียชีวิต
ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะเรียกเธอว่าคุณยุ้ย

กับเพื่อนก็แยกย้ายกันกลับบ้าน

ขี่รถจักรยานยนต์กลับเส้นทางเดียวกันค่ะ
ขี่ออกจากนิคมสหรัฐนครเลี้ยวซ้าย
ผ่านอบตบ้านคล้อก็เห็นผู้เสียชีวิต
ขี่รถจักรยานยนต์แซงขึ้นไป

เธอไม่ได้สังเกตค่ะว่ามีรถขับตามหรือเปล่า
เพราะตรงนั้นมืดมากนะคะแล้วก็เปลี่ยวจริง

แต่ต่างคนก็ต่างรีบกลับบ้านเธอก็เลยไม่ได้สนใจ
พอตอนเช้ารู้ข่าวว่าอ้าวเพื่อนเสียชีวิต
ในเส้นทางเดียวกันที่เธอขี่รถจักรยาน

เธอก็เลยมาให้ข้อมูลกับตำรวจนะคะ

เพราะว่าตอนเราออกจากโรงจอดรถโรงงานเราก็ไม่เห็นเขาไง
แล้วมาเจอ แต่เขามาแซงเราตรงทางเปี่ยว

เราก็ไม่ได้สนใจแต่รู้ว่าเป็นรถเขา
เพราะว่ารูปร่างเขามันตัวเล็กเนอะ

แต่ก็ไม่ได้สังเกตรอบข้างใช่ไหมคะว่า

นั้นถือว่ามันเปลี่ยวมันอันตรายอะไรอย่างนี้ไหมเปรี้ยว

ตอนนี้ยามันก็ขึ้นเยอะอะเนอะ
แล้วมืดน่ะมืดเลยแหละไม่มีไฟเลย
ส่วนเพื่อนผู้เสียชีวิตอีกคนนึงนะคะคุณเรนูค่ะ
ก็บอกว่าสามีที่ทำงานบริษัทเดียวกันกับผู้เสียชีวิตเนี่ย
บอกว่าหลังจากสามีเลิกงานก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
ออกจากโรงงานได้ประมาณสามกิโล
สามีเห็นตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์แซงขึ้นไป
แล้วเห็นรถกระบะสี่ประตู เห็นรถเก๋ง
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์อีกสองคันที่ตามหลังรถของผู้เสียชีวิตไปค่ะ
แต่ก็ไม่มั่นใจนะว่าเกี่ยวหรือเปล่ากับคดีนี้นะ

แต่ถ้าถามว่ามีรถขับตามไหมอะไรไหมก็มีนี่แหละ
มีรถกระบะสี่ประตูมีรถเก๋งมีจักรยานยนต์สองคันนะคะ
ก็เลยไปให้ข้อมูลกับตำรวจเรียบร้อยแล้ว
ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ในการติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี

เห็นช่วงตรง สะพานบ้านข้อตรงช่วงที่เขาทำทางแฟนเขาบอกแบบนั้นนะ
จังหวะช่วงผู้ตายเขาขับแซงขึ้นมาที่ว่าเห็น
ก็มีรถร่วมทางก็คือเป็นกระบะเก๋ง
ว่าเขาเสียชีวิต
ทีนี้ค่ะแม่บ้านที่โรงงานนะคะ
ก็มาให้ข้อมูลกับตำรวจเหมือนกัน
แม่บ้านบอกว่าหลังเลิกงานในวันเกิดเหตุเนี่ยนะคะก็เจอผู้เสียชีวิตช่วงประมาณ
ทุ่มก็ยังคุยกันปกติอะค่ะ
เพราะว่าตัวผู้เสียชีวิตเองเขาเป็นคนนิสัยดีอัธยาศัยดี
เป็นคนพูดอะไรตรงอะไรแบบนี้
สองสัปดาห์ก่อนเคยเห็นผู้เสียชีวิต
ทะเลาะกับพนักงานผู้หญิงในบริษัทเดียวกันสองครั้ง
เกี่ยวกับเรื่องเงินแต่ไม่รู้รายละเอียด
ก็เลยมาให้ข้อมูลกับตำรวจเอาไว้เหมือนกันนะคะ
ทีนี้ค่ะพันธุ์ตำรวจเอกชัยนรงค์สมเพราะ
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็บอกว่า
ทางตำรวจสพบังปะหันสอบพยานบุคคลไปแปดปากแล้วนะคะ
คือคุยไปแปดคนแล้ว
เบื้องต้นเนี่ยตั้งปมก่อเหตุเอาไว้สองประเด็น
ประเด็นแรกก็คือฆ่าชิงทรัพย์
อันนี้ตำรวจตั้งประเด็นนี้เอาไว้ตั้งแต่ต้นแล้วว่าอาจจะเป็นการฆ่าชิงทรัพย์
ก็เพราะว่าโทรศัพท์มือถือสร้อยคอทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทของผู้ตายเนี่ยหายไป
เจ้าหน้าที่ให้นักประดาน้ำลองหาในคลองแล้วมันก็ไม่เจอค่ะ
ก็เลยคาดว่าอาจจะเป็นลักษณะของการฆ่าชิงทรัพย์
แต่อีกประเด็นนึงอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวอันนี้ก็ไม่ตัดทิ้งนะคะ
ส่วนเรื่องปล่อยเงินกู้จากการสอบสวนเนี่ย
มันมีข้อมูลแค่ว่ามีการกู้ยืมเงินกันเล็กน้อย

ไม่น่าจะเป็นมูลเหตุจูงใจให้ก่อเหตุขนาดนี้ได้
ส่วนกรณีที่มีชาวบ้านมาให้เบาะแส ว่ามีรถกระบะขับอยู่แถวนั้น
อยู่ระหว่างลงพื้นที่หาพยานหลักฐาน

หรือเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุนี้หรือเปล่า

คดีนี้จะมีความชัดเจนมากขึ้น
ส่วนศพของนางสาววราพรนะครับวันนี้ ครอบครัวไปรับศพ จากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติมาตั้งบำเพ็ญกุศล ที่วัดทางกลางนะครับ
ตำบลทางกลางอำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ก็แน่นอนแล้วครับว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับท่านผู้ชมครับ
พร้อมกับความเรียบง่ายเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการในการป้องกันเรื่องของโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ
เราได้คุยกับสามีของผู้ตายนะครับสามีชื่อนายวิศนุอิ่มอาหารอายุสามสิบแปดปีนี่ฮะ
คือเราก็ขออนุญาตสอบถามหลายเรื่องนะ อย่างเช่นเรื่องความขัดแย้งกันเองระหว่างสามีภรรยา
หรือว่าเรื่องปมเงินก้งเงินกู้มีความขัดแย้งทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานคนไหนอะไรยังไงหรือเปล่า
คุณวิศนุเนี่ยยืนยันว่าไม่เคยมีปัญหาทะเลาะ หรือว่าขัดแย้งอะไรกับภรรยานะครับ
ก็เหมือนกับที่เพื่อนร่วมงานบอกนะเพื่อนร่วมงานก็ยืนยันว่าทั้งคู่เขารักกันดี
ส่วนเรื่องเงินกู้เนี่ย มันเคยมีปัญหาอยู่ แต่ความจริงเนี่ยเรื่องมันผ่านมานานแล้วผ่านมา สี่ห้า ปีแล้ว
เชื่อว่าไม่ได้เป็นประเด็นที่จะทำให้คนร้ายเนี่ยถึงขั้นโอ้โหตามมาฆ่าภรรยาอย่างโหดเยี่ยมขนาดนี้นะครับ
เพราะว่ามันเป็นเพียงการหยิบยืมเงินกันแบบธรรมดาธรรมดา แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งตัวของคุณวิษณุแล้วก็ภรรยา ก็ไม่เคยมีปัญหาถูกขู่ฆ่าอะไรตามกระแสข่าวที่เกิดขึ้นเลยนะครับ
กู้อะไรอย่างเงี้ที่รู้ไหม ไม่มีครับ เขาเขาได้ปล่อยกู้นอกระบบจริงไหมพี่ อันนี้ไม่จริงครับเพราะว่าผม
ผู้ตายเคยถูกใครขู่ฆ่าหรือมีความขัดแย้งกับใครเป็นพิเศษไหม ไม่มีครับ ไม่มีเลย ครับผม
อยู่ด้วยกันตลอดผมจะเข้าใจครับแต่ทีนี้มันไม่มีเหตุการณ์พวกนี้ก็เลยวาง

หลังจากรับศพมาที่วัดเรียบร้อยนะครับวันนี้
สามีก็นิมนต์พระหนึ่งรูป
เชิญดวงวิญญาณของภรรยาอีกครั้งนะครับ
ที่คลองบางพระครูจุดที่เจอศพเมื่อวานนี้นะครับ
จุดทูปเรียกวิญญาณของภรรยา
คุณวิศนุก็ไปทำพิธีนะครับเรียกชื่อนามสกุล
ก็คือวราพรอิ่มอาหารนะครับ
บอกให้กลับไปฟังพระสวดที่วัดกัน

ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเราอยากให้คุณผู้ชมไปดู
จุดที่พบศพพบรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตกันอีกที
อันนี้คือช่วงเวลาค่ำทีมข่าวของเราลองไปสำรวจดูนะคะ
ที่เขาว่าเปลี่ยวที่เขาว่ามืดไม่มีไฟเนี่ย
มันเปลี่ยวมันมืดขนาดไหนมันเป็นแบบนี้ค่ะ
นี่คือจุดที่เจอรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตช่วงเวลากลางคืน
มืดจริงคุณผู้ชมดูนะคะเปลี่ยวด้วย
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปสำรวจดู
คุณคารินกระมุดโยธินนะคะเดี๋ยวลองดูหน่อยค่ะ
เป็นเวลาใกล้เคียงกับที่พบศพของผู้เสียชีวิต
ซึ่งบริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ พบคราบน้ำมันที่เป็นจุดของรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตเนี่ย
ล้มลงในกอกระถิ่นที่เมื่อช่วงกลางวันที่ผ่านมาทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ย
ได้มาบันทึกภาพให้คุณผู้ชมได้เห็นแล้วนะครับซึ่งบริเวณนี้คุณผู้ชมจะเห็นในเวลากลางคืนนะครับ
จะเห็นได้ว่าไฟส่องสว่างบริเวณนี้ค่อนข้างจะน้อยซึ่งเรื่องนี้นะครับ
ชาวบ้านเนี่ยได้ฝากกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับว่าอยากจะขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ขอเพิ่มเติมไฟส่องสว่าง พร้อมกับกล้องวงจรปิด ซึ่งก่อนหน้านี้มีเหตุฉกชิงวิ่งราวเกิดขึ้นบ่อยครั้งครับ
ก็นี่แหละค่ะอย่างที่คุณคารินรายงานไปนะคะเส้นทางตรงนี้ชาวบ้านบอกเลยว่ามันเปลี่ยวมากจริง
ก็คืออยากจะฝากทีมข่าวของเราแหละแล้วก็ประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ช่วยจัดการให้หน่อยเพิ่มไฟส่องสว่างให้หน่อยได้ไหม
ติดกล้องวงจรปิดให้หน่อยได้ไหมเพราะว่าช่วงที่โรงงานเขาเลิกทำงานกันช่วงทุ่มหนึ่งจนถึงเที่ยงคืนอะ
ก็จะมีรถของพนักงานโรงงานผ่านมาที่ถนนเส้นนี้นะคะ แล้วพอมันมืดมันเปลี่ยวแบบนี้ ครับ
มันก็มีเหตุลักวิ่งชิงปล้นอะไรแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยนี่ค่ะก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ดูหน่อยนะคะ
ส่วนงานชาปนกิจศพผู้เสียชีวิตนะคะนางสาวราพรเนี่ยค่ะ
ครอบครัวจะประกอบพิธีทางศาสนามีการสวดพระพิธรรมศพสองคืนนะคะ
แล้วก็จะมีการชาปนกิจศพในวันเสาร์ที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้ค่ะ